ไปฝึกลมหายใจมาหรือยัง
นี่หายใจเข้าหายใจออกพุทธโธพุทธโธ

คุณผู้ชมที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่
แหมก็คงจะสนุกกันไปแล้วสำหรับการ

ลองทำดูแล้วจะรู้มันยากค่ะ
จะพาไปที่แรกไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปดูกันที่ ริมน้ำแม่แจ่มอำเภอฮอดจังหวัด ขึ้นเหนือกันเลย
เชียงใหม่นะครับที่นั่นเนี่ยเขาประกาศหาเจ้าของรองเท้าแตะ โอ้โห ทำไมอะ
ก็เล่นไปเที่ยวพักผ่อนเพลิดเพลินใจจนลืมนะสินี่ไงลืมรองเท้าแตะทิ้งไว้ ทีหลังเราต้องผูกเชือกห้อยไหมหรือว่าพกเข้าวัดเหมือน โอ้โห
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ก็ควรจะอย่าไปทิ้งเอาไว้นะ
มันเป็นขยะด้วยไงเขาบอกว่ารองเท้าแตกกว่าห้าสิบข้างนะครับ
คุณผู้ชมครับที่ถูกห้อยประกาศหาเจ้าของเนี่ย
ข้างเหรอคะ เยอะมากมันมีมาไม่ครบคู่ก็มี
มันลอยตามน้ำมาก็มีเออเขาบอกว่าเป็นของนักท่องเที่ยวนะครับ
ที่ไปเที่ยวที่บริเวณ ที่ร้านอาหารริมน้ำแม่แจ่มอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
ไปเที่ยวเนี่ยก็ลืมเอาไว้บางรายเนี่ยก็เนี่ย
แล้วก็ใจดีใจดีเก็บมาห้อยเอาไว้หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะวนกลับมาเอาของรักของเขากลับคืนไปนะครับ
เรื่องนี้ครับนายนิกรศรีวงเจ้าของร้านแพร่ไอซี่บอกว่า
ได้เริ่มเก็บรองเท้าแตะที่ไหลมาตามน้ำ

ตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมนะครับ

ก็เริ่มได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวพาครอบครัวแล้วก็บุตรหลาน

แล้วก็เมื่อได้รับความนิยมแน่นอน

เจ้าของก็ลืมเอาไว้บ้างทำหายไว้บ้าง

เกี่ยวเหรอ เราอาจจะเฮ้ยมันเคยเป็นของเรานี่ข้างนี้

ถือว่าเยอะนะครับและตั้งแต่เริ่มเปิดร้านมาเนี่ย
ทุกวันก็จะมีรองเท้าไหลไปเกยตื้นใกล้กับร้าน
และส่วนใหญ่จะลอยมาข้างเดียว น่าสงสารจริงๆ ค่ะ
ลอยมาข้างเดียวหาคู่ไม่เจอ
เจ้าของร้านเขาก็เลยคิดว่าอ้าวไหนก็ลอยมาแล้วก็ห้อยเอาไว้
เผื่อวันหนึ่งเจ้าของเขาจะมาเอาคืนนะครับ
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าได้รับความนิยมมาก
โดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้ผมแนะนำให้ไปเที่ยวนะ
น้ำตกนะเย็นสบาย
สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ
ใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนเนี่ยก็สามารถติดตามรายการเรา
แล้วก็ไปตามรอยดูได้อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ต้องรักษาธรรมชาติอย่าไปลืมรองเท้าไว้แบบนี้
คือดิฉันว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจลืม

แต่ที่นี่เขามีเก็บเอาไว้ให้

จะพาไปดูวิธีการโปรยทานในงานศพรูปแบบใหม่
ปกติแล้วจะมีการโปรยเหรียญนำทางไป
แต่ครั้งนี้เอามะกรูดกับมะนาวมาโปรย
มะกรูดมะนาวอะไรนะ
เขามะกรูดมะนาวไปแลกมะพร้าวส้มโออะไรนะ
อันนั้นมันโหฮีโหใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นการโปรยทานจริงเดี๋ยวไปดูกัน
ทำไมเขาถึงใช้มะกรูดแล้วก็มะนาวในการโปรยนะคะ

ไม่ช้ำนี่แหละคุณผู้ชมเห็นไหม
ชาวบ้านกว่าเจ็ดร้อยคนเลยนะคะ

ภายในงานศพคุณยายหอมพวงประยง
ที่วัดที่เมนวัดชูประศาสนาราม
ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ความแปลกของการโปรยทานที่นี่ก็คือ
อกจากจะมีเงินแล้วยังมีห่อผ้าขาวม้าผ้าไหม

ซึ่งรางวัลใหญ่คือพัดลม
และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือนี่แหละค่ะ
โปรยลูกมะกรูดแล้วก็มะนาวด้วย
เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาแล้วก็ประหลาดใจ
ให้กับชาวบ้านที่ไปร่วมงานศพกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
โอ้โหบางคนมีร่มมารับไหมคะ
นางรำไพรำพินีนินนะคะหลานสาวผู้เสียชีวิต
บอกว่าสาเหตุที่ใช้ลูกมะกรูดแล้วก็มะนาวโปรยทาน
เป็นเพราะว่าอยากให้คนที่ร่วมงานศพเนี่ย
หอมสดชื่นเหมือนกับชื่อของคุณยาย

และก็ยังสามารถนำมะกรูดและมะนาวไปแลกเป็นเงินสด
ได้ที่ตัวเองด้วยนะคะในราคาลูกละยี่สิบบาท
คือปกติเนี่ยโปรยเหรียญห้าเหรียญ สิบได้แค่นั้น กา
แต่ว่าถ้ามะนาวหนึ่งลูกมะกรูดหนึ่งลูกยี่สิบบาทค่ะ
สาเหตุที่ให้มะกรูดโปรยทานก็คือ
เพิ่มความหอมเวลาพี่น้องญาติญาติแย่งทานกันนะคะ
เหมือนเหมือนเหมือนความหอมกลิ่นของมะกรูดมันจะโปรย
โปรยแล้วก็เหมือนชื่อคุณยายหอมค่ะ
แล้วก็ลูกหนึ่งยี่สิบบาทนะคะมารับมารับเงินได้ที่ที่หนูค่ะ
เคยได้ยินแต่ใครมีมะกรูดไปแลกมะนาว
อันนี้มีมะกรูดกับมะนาวไปแลกเงิน นะคะ
และด้านนางกรธิดานะคะบุญสุขข้าราชการครูบำนานบอกว่า
การใช้มะกรูดและมะนาวโปรยทานเนี่ยคำตอบตรงคือความหอมนั่นเอง
เจ้าภาพต้องการให้หอมฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
เสมือนการโยนทานด้วยลูกมะพร้าวเมื่อสมัยโบราณนั่นแหละค่ะ
จุดประสงค์อย่างแรกก็คือทานเมื่อเก็บได้แล้ว
ก็นำไปแลกสตางค์จากทางเจ้าภาพได้ ลูกหลานก็ได้จ่ายเป็นเงินเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตต่อไปด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิควิธีการใหม่ๆนะคะที่ไม่เคยเห็นจริงๆ
เพราะว่าปัจจุบันนี้มะนาวก็ราคาแพง
ผมเป็นห่วงคนที่ไปรอรับโปรยทาน
เพราะว่าถ้ารับไม่ดีเนี่ยปุ้งปั้งเข้าหน้าเลย
ก็น่าจะเป็นมะกรูดมะนาวอะค่ะหัวก็จะปุด
ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะอันตรายเหมือนกันเนาะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างเขาแข่งขันกัน
แข่งขันเนี่ยผิวปากคุณทำได้ไหม
เป่าลูกโป่งยังยากเลยคุณจะให้ฉันผิวปะ

คิดซะว่าเสียงนกเสียงกาแล้วกัน
แต่นี่ครับจะพาไปดูการแข่งขันการผิวปาก
เขาบอกว่าเป็นเหล่าบรรดาผู้สูงอายุเนี่ยมีฝีไม้ลายมือที่สูสีกันมาก
แต่ใครจะเป็นผู้ชนะติดตามได้จากรายงานครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือสองนักแข่งขันผิวปาก

พร้อมกับเต้นเบาๆให้เข้ากับจังหวะการผิวปากของตัวเอง
การแข่งขันผิวปากครั้งนี้เป็นของเหล่าผู้สูงอายุชาย
ซึ่งมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบ กว่าปี
ซึ่งเป็นตัวแทนจาก สิบสอง หมู่บ้านของตำบลเทพรักษา

ที่ได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นในวันผู้สูงอายุที่ผ่านมา
สำหรับกติกาการแข่งขันผิวปากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก
เพียงให้ผู้แข่งขันจับคู่สองคนขึ้นมาผิวปาก
หากใครผิวแล้วเสียงผิวปากหยุดหายไปไม่ต่อเนื่อง
ก็จะถูกกรรมการจับแพ้และคัดออก
จนเหลือรอบชิงสี่คนสุดท้าย
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของประชาชนที่เข้ามาร่วมงานอย่างคึกคัก
เพราะผู้สูงอายุแต่ละท่านต่างออกลีลาที่แตกต่างกันไป
บางคนโยกแข้งโยกขาโยกย้ายส่ายสะโพกก็มี
ก่อนที่จะคัดเลือกเหลือรอบชิง
กรรมการจะให้ผู้แข่งขันนั่งพักดื่มน้ำเย็น
รอชิงชนะเลิศหลังจากผิวปากกันจนปากแห้ง

สุดท้ายผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันผิวปากครั้งนี้
ก็คือตัวแทนจากบ้านตาพรามที่ผิวปากแบบไม่มีหยุด
ดีนะที่ไม่มีคุณตาท่านไหนเป็นลมหมดแรงไปซะก่อน
แสดงว่าฝึกกันมาอย่างดีทุกคน
และก็บอกให้รู้ว่าหมู่บ้านนี้ ผู้สูงอายุเขาแข็งแรงกันนะจ๊ะ โอ้โหแข็งแรง
ต่อมาต่อกันที่จังหวัดกระบีนะคะจะพาไปดูสุนัขแปลกหลาดตัวหนึ่ง
ปกติแล้วเราก็จะเคยเห็นแต่จิ้งจกสามหางสี่หางใช่ไหม
คราวนี้เป็นสุนัขที่มีขนงอกออกมาจากดวงตา
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกเลยว่าไม่เคยพบเห็นสุนัขแบบนี้มาก่อนจริงนะคะ
เหมือนติดขนตาอย่างนี้ไม่ได้แอบติดขนตาจริง
ริง เหรอไหนขอดูใกล้หน่อย
สุนัขตัวนี้นะคะมีชื่อว่าขนตางอนชื่อเขานะคะ ชื่อก็บอก
เจ้าขนตางอนค่ะเป็นสุนัขเพศผู้อายุสามปี
มีขนสีน้ำตาลขาทั้งสี่ข้างเป็นสีขาวนะคะ
บริเวณดวงตาทั้งสองข้างมีขนสีน้ำตาลยาวประมาณสองเซนติเมตร
โผล่ออกมาจากดวงตาขาวค่ะ
สร้างความประหลาดใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก

ดูดีเห็นไหมข้างนู้นจะเห็นชัดกว่า

นี่ เจ้าของก็คือนายพลยายทองอายุสี่สิบปีนะคะ
ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลทุ่งไซทองอำเภอลำทัพจังหวัดกระบีบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าสุนัขตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไร
โดยเมื่อสามปีก่อนได้ไปรับจ้างตัดผลปาล์ม
ในพื้นที่อำเภอคลองท่อมใกล้บ้านของเพื่อน
และไปเห็นลูกสุนัขของเพื่อนหลายตัว
แต่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือเจ้าขนตางอนนี่แหละค่ะ

มีจุดสีขาวสองจุดที่หน้าผากเหนือดวงตา

และที่ผ่านมาก็ให้อาหารกินเหมือนสุนัขทั่วไป
แต่ว่าเจ้าขนตางอนจะชอบกินข้าวคลุกกับปลา
พอโตขึ้นจึงสังเกตเห็นว่า
มีขนสีน้ำตาลงอกออกมาจากดวงตาขาว

แล้วก็เพราะชอบกินปลาหรือเปล่า

และที่สำคัญคือขนมันยาวออกมาเรื่อยด้วย
จนหลับตาไม่สนิทแล้วนะคะ

หรือว่ารำคาญกับขนที่งอกออกมาแต่อย่างใด

ก็เลยไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่

ชาวบ้านคนเท่าคนแก่หลายคนก็บอกว่า
ไม่เคยเห็นสุนัขที่มีขนงอกออกมาจากดวงตาในลักษณะนี้นะคะ

เจ้าของก็ยืนยันจะเลี้ยงเจ้าขนตางอนต่อไป

เฝ้าบ้านได้เหมือนสุนัขทั่วไป

อ่าก็ดูมีเอกลักษณ์พิเศษดีนะเจ้าสุนัขตัวนี้

สมแล้วที่ชื่อเจ้าขนตางอนนะครับ

ต่อให้เขาจะมีรูปร่างผิดแปลกไปนะคะ
แต่จริงแล้วเนี่ยไปพบสัตวแพทย์ก็ดีเหมือนกันนะ
เราจะได้รู้ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าพันธุกรรมของเขาหรือเปล่า
หรือว่าเกิดจากมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า

ช่วงนี้เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้า

โอ้โหมีเรื่องของของกินเพียบเลย
เพราะฉะนั้นมาติดตามกันครับ